เรื่องของพระบ้างค่ะหลวงตาคนนี้อายุจะแปดสิบแล้วอะ
แล้วหลวงตาเนี่ยตกเป็นเหยื่อของโยมอ้วน
โยมอ้วนนี่จุดเริ่มต้นตั้งแต่มาเกาะรั้ววัด
แล้วขอตังค์หลวงตาไปเติมน้ำมันพอเริ่มให้ครั้งแรก
เล่าให้ฟังนี่เอาพวกสลิปต่างๆเนี่ยนะมาให้นักข่าวดูบอกว่าอาตมารู้จักกับโยมอ้วนตั้งแต่เมษาปีที่แล้วละ
ก็เห็นโยมอ้วนมาเกาะรั้ววัดมาขอความช่วยเหลือว่าเดือดร้อน
สู้คดีความแพ้โดนฟ้องล้มละลายไม่มีตังค์ไปเติมน้ำมันหรอก
อาตมาสงสารให้ตังค์ไปหลังจากนั้น
ยิ่งพอโยมอ้วนรู้ว่าอัตมามีเงินเก็บหลายแสน
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอตังค์ไปลงทุนเฟอร์นิเจอร์แล้วเดี๋ยวอัตมาจะได้เงินตอบแทนหกแสนบาท
ฟังไม่ได้ผิดค่ะครั้งหนึ่งอะแสนสี่บ้างแสนสองบ้างแสนนึงบ้าง

หลวงตาตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ แปดแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบ บาท
แล้วถึงขนาดที่ว่าอะไรรู้ไหมพอหลวงตาถามเนี่ย
โยมอ้วนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตังค์ให้แต่ว่าหลวงตาตอนนี้ไม่มีจริงอะ
หลวงตาต้องไปกดเงินผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทให้
เพราะคิดว่าเดี๋ยวโยมอ้วนจะเอาตังค์มาคืนแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไง
แล้วนี่ตอนนักข่าวไปคุยกับหลวงตาหลวงตาบอกว่าไงรู้ไหม
อัตมาไม่เอาความหรอกอัตมาไม่อยากสร้างบาป

หลวงตาบอกนะบอกว่าเงินเนี่ยอัตมาเก็บมาตลอดการบวชยี่สิบปี
อัตมาก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมโยมอ้วนถึงทำกับอัตมาแบบนี้
อยากให้เอาตังค์มาคืนอัตมาจะอโหสิกรรมให้จะไม่เอาความ
ถ้าได้ฟังแบบนี้แล้วความจริงต้องแจ้งความนะ
ให้ตำรวจได้ตามต่อนะคะเพราะว่ามีชื่อบัญชีปลายทางที่โอนไปด้วยไง
หลอกคนก็ว่าบาปนะหลอกพระยิ่งบาปใหญ่นะฮะ